คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุจราจรซึ่งนำมาสู่การสูญเสียบนท้องถนนนั้น
ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกนะครับ
แน่นอนว่าการจะลดตัวเลขสถิตินี้ลงได้ลดความสูญเสียลงได้ก็ต้องมีการรณรงค์มีการประชาสัมพันธ์มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่าง
โดยเฉพาะผ่านทางสื่อมวลชนนะครับล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้รับทั้งวันทั้งหมด ห้า รางวัลด้วยกัน ในฐานะสื่อมวลชนที่ให้ความสำคัญกับการเสนอข่าว เพื่อลดอุบัติเหตุในประเทศไทย

รางวัลองค์กรแบบอย่างด้านความปลอดภัยบนท้องถนน และรางวัลองค์กรสื่อที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพสื่อมวลชน ด้านความปลอดภัยบนท้องถนน
เป็นสองรางวัลที่มอบให้กับสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ในงานสัมมนาวิชาการระดับชาติ เรื่องความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ สิบสาม
ภายใต้แนวคิดลงทุนเพื่อความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืน รางวัลดังกล่าวถูกมอบให้กับสถานีโทรทัศน์ทั้งหมด สี่ ช่อง
หน่วยงานต่างเล็งเห็นความสำคัญของสื่อที่มีบทบาทในการสร้างความตระหนักและตื่นตัวให้กับสังคมไทย
รวมถึงมีชิ้นงานเจาะลึกที่สร้างความเปลี่ยนแปลง ในงานเดียวกันนี้ยังมีการจัดพิธีมอบโล่และประกาศเกียรติคุณแก่สื่อมวลชน ที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพสื่อด้านความปลอดภัยทางถนนจำนวน สามสิบสอง คนทั้ง สอง รุ่น
โดยในจำนวนนี้มีนักข่าวไทยรัฐทีวี สาม คนด้วยกันที่ขึ้นรับโล่ ได้แก่นางสาวสิริวัณรักษัตริย์ นางสาวทิตภาสิริพิพัฒน์ และนางสาวลินดาอุตมะ
คือในฐานะสื่อเนี่ยเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์เพื่อให้คนดูให้ประชาชนเนี่ยตระหนักแล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืนนะคะ
นายธนพงษ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนระบุว่า แต่ละปีมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนบนโลกนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านสามแสนคน และมีอีกกว่า ห้าสิบ ล้านคนที่บาดเจ็บ
โดยประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นอันดับสองของโลก ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อปี เฉลี่ยวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ คน โดยมีมูลค่าความสูญเสียถึง ห้าแสนล้านบาท
ส่งผลให้องค์การสหประชาชาติกำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นทศวรรษแห่งการปฏิบัติการเพื่อความปลอดภัยทางถนน เพื่อให้ประเทศสมาชิกร่วมกันกำหนดมาตรการที่เหมาะสมเพื่อลดอัตราผู้เสียชีวิตลงครึ่งหนึ่ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน